เพื่อเห็นบรรยากาศสดการเคลื่อนขบวนของทางกลุ่มผู้ชุมนุมอีกครั้ง

กลุ่มของมวลชนนั้นมีการเคลื่อนขบวน
อภัยครับอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
เดินตามขบวนมายังถนนพญาไทยนะตอนนี้
มีการหยุดอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของทางเข้าซอยรางน้ำ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้คือกาดอาสาของแกนนำ
มีการคล้องแขนกันเป็นระยะระยะเพื่อตั้งแถวให้กับกลุ่มมวลชนที่อยู่ด้านหลังนะครับ
โดยแถวของกาดนั้นจะมีอยู่ประมาณสามแถวที่จะคอยกั้นบริเวณตรงนี้ไว้
เหนือจากพื้นที่ขาเข้าแล้วบริเวณขาออกฝั่งนู้นคุณผู้ชมครับ
ขาออกฝั่งนู้นยังมีกลุ่มของมวลชนที่อยู่บริเวณถนน
นั่นหมายความว่ามีกลุ่มมวลชนอยู่ทั้งสองฝั่งถนน
ทั้งขาเข้าและขาออกตรงจุดนี้
บริเวณต้นแถวของกลุ่มแกนนำนั้นของกลุ่มแนวร่วมนั้นอยู่บริเวณปากทางเข้าของซอยรางน้ำนะครับคุณผู้ชมครับ
โดยท้ายแถวนั้นยังมีตกค้างเหลืออยู่ที่บริเวณอนุสาวรีชัยสมรภูมิที่ยังคงเดินมาไม่ถึง
ทำให้กลุ่มมวลชนตรงจุดนี้นั้นมีการหยุดรอเป็นระยะ
เพื่อให้กลุ่มที่ตกค้างอยู่ด้านหลังนั้นกลับมาสมทบ
ให้กลุ่มมวลชนนั้นได้เข้าร่วมมากยิ่งขึ้น
ตรงจุดนี้คุณผู้ชมครับบริเวณซอยลางน้ำนั้น
ขวามือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ยังไม่มีการปิดการจราจรนะครับ
โดยบริเวณภายในซอยนั้นยังมีรถติดขาดเป็นระยะระยะ
โดยณตอนนี้ยังคงมีการเคลื่อนที่ได้ตามสัญญาณไฟจราจร
ยังไม่มีการปิดการจราจรแต่อย่างใด
คุณผู้ชมครับบริเวณด้านหน้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนู้น

มีการเปิดการจราจรตามปกติยังไม่มีการปิดการจราจร

ถ้าหากกลุ่มมวลชนมีการเคลื่อนขบวนไปทางถนนพญาไทย
ไปตามที่จะเลี้ยวขวาไปทางแยกที่ศรีอยุธยานั้น
ตอนนี้มีการกั้นรั้วแบรีเออร์ของตำรวจ
รวมไปถึงรั้วเหล็กรั้วแล้วก็รั้วลวดหนาม

เพื่อไม่ให้กลุ่มของมวลชนเดินทางไปยังธรรมเนียบรัฐบาลตามกระแสข่าว

เหนือจากพื้นถนนแล้วผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูภาพ
ยังมีกลุ่มมวลชนบางส่วนที่อยู่บริเวณด้านบนห้างนะครับ
ยังมีการถ่ายรูปแล้วก็ยืนส่งเสียงให้กำลังใจคนที่อยู่ด้านล่าง
แล้วก็กลุ่มของแนวร่วมนั้นมีการเรียกตะโกนให้ลงมาสมทบกันด้านล่าง
เพื่อที่จะเคลื่อนขบวนไปยังอนุสาวไปยังธรรมเนียบรัฐบาลด้วยกัน
คุณผู้ชมภาพไกลก็ยังจะเห็นนะคะว่า
มีกลุ่มมวลชนนั้นอยู่บริเวณเต็มพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกัน
ร้านค้าร้านขายบนจุดนี้ก็ยังคงเปิดให้ค้าขายกันตามปกติ
ยังไม่มีการปิดร้านรวมไปถึงภายในห้างนั้น
ยังไม่มีการปิดห้างนะครับ
เมื่อสักครู่นี้แกนนำที่เป็นคนปลาใส
แกนนำนี้เป็นแกนนำอิสระไม่ได้สังกัดแกนอยู่หน่วยไหนนะครับ
มีการปลาใสโดยเนื้อหาของการปลาใสนั้น
ต้องการทวงข้อเรียกร้องที่เกิดขึ้นทั้งสามข้อ
ที่ได้ยื่นข้อเรียกร้องให้กับรัฐบาลไป
ตอนนี้มีการเคลื่อนพลออกไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นการเคลื่อนพลของทางกลุ่มแนวร่วมนี้
ก็จะมีการคล้องแขนกันมีการคล้องแขนกันทั้งซ้ายและขวา
โดยกลุ่มมวลชนที่อยู่ด้านหลังนั้นก็อยู่ระหว่างการที่จะเดินตามมา
การเคลื่อนพลในวันนี้บอกแบบนี้ค่ะว่าทางกลุ่มของแกนนำนั้น
มีการทำป้ายเป็นป้ายขนาดใหญ่คุณผู้ชมครับ
ขนาดใหญ่บริเวณจุดนั้นถ้าเป็นสีแดง
จะมีสัญญาณบอกให้หยุดรอก่อน

จะมีสัญญาณบอกว่าให้เดินไปได้
ซึ่งณตอนนี้มีการชูป้าย

เพื่อให้กลุ่มแนวร่วมที่อยู่ด้านหลังสามารถเดินมาได้

ณตอนนี้เป็นป้ายขนาดใหญ่แบบนี้
ซึ่งก็ทำให้คนที่อยู่ข้างหลังนั้นมองเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีการเดิน
หรือว่ามีการหยุดเพื่อที่จะรอที่อยู่ด้านหลัง
นะฮะคุณผู้ชมครับณตอนนี้ทั้งสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างชาตินั้น
มาติดตามทำข่าวหลายร้อยสำนักนะครับ
รวมไปถึงกาดนั้นเป็นกาดที่เป็นอาสาสมัครด้วย
แล้วก็เป็นหน่วยงานต่างๆด้วยนะครับ ตอนนี้
ตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าแถวของกาดนั้นเดินทางมาถึงด้านหน้าคอนโด
ที่อยู่ตรงถนนพญาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
บริเวณด้านหน้าของผมอีกประมาณสองร้อยเมตร
ก็จะถึงบริเวณแยกของพญาไทยเป็นที่เรียบร้อย
ซึ่งณตอนนี้นอกเหนือจากรถของคนที่มาเข้าร่วมนั้น
ยังมีรถของกลุ่มรถอาสารวมไปถึงรถพยาบาล
รถอะไรต่างที่จอดรออยู่บริเวณจุดนี้
ตอนนี้หน้าแถวนั้นอยู่บริเวณกรมแพทย์ทหารบกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คุณผู้ชมครับป้ายที่ผมบอกเนี่ยเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ
ที่จะเป็นส่งสัญลักษณ์ไปถึงมวลชนที่อยู่ด้านหลัง

หรือว่าถ้าหากห่างกันมากก็จะมีป้ายสีแดงขึ้น
ที่บอกว่าให้หยุดรอก่อนเป็นการส่งสัญญาณแบบนี้
กาดอาสาที่มาประจำการบริเวณจุดนี้คุณผู้ชมครับ
ต้องบอกแบบนี้ครับว่ามีทั้งหมดสี่แถวด้วยกัน
แถวซึ่งแต่ละแถวเนี่ยมีประมาณสิบคน
ที่จะคอยยืนอยู่เต็มฝั่งสองถนน
รวมไปถึงกาดอยู่บริเวณจุดนี้ด้วย
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังของแนวของกาดนะครับ
ด้านหลังนั้นมีอะไรที่อยู่บริเวณจุดนี้ด้วย
เว้นระยะห่างของระหว่างกาดกับกลุ่มมวลชน
เว้นระยะห่างประมาณสิบเมตรนะครับคุณผู้ชมครับ
จะเห็นนะคะว่ากลุ่มมวลชนที่อยู่แนวหน้า
นอกเหนือจากจะมีอุปกรณ์ต่างๆแล้ว
หมวกก็เป็นสิ่งสำคัญที่กลุ่มมวลชน
มีการ ให้กลุ่มมวลชนที่อยู่ด้านหน้าสวมใส่
เพื่อต้องการให้รอการปะทะ
คุณผู้ชมครับณขณะนี้ยังคงอยู่ระหว่างการ
เคลื่อนพลไปยังสี่แยกพญาไทยนะครับ
จุดหมายณขณะนี้มีการบอกว่าอาจจะเป็นธรรมเนียบรัฐบาล
แต่ยังไม่ทราบนะคะว่าตอนนี้จะไปถึงทำเนียบหรือไม่
เดี๋ยวหากมีความคืบหน้าผมจะรายงานกลับไป
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ